เจ้างูสี่เมตรฮะเหลือมสี่เมตรแกเขมือบเป็ด

ทีเดียวคือเขมือบเหมือนแบบพริบตาเดียว
เจ้าเป็ดเนี่ยจากปากมันฟลุ๊ปเข้าไปอยู่กลางลำตัวของมันทันทีฮะ

ดูภารกิจของเจ้าหน้าที่กู้ภัยก่อน
พยายามจะตามหาเจ้างูเหลือมตัวนั้นไหนอะ
ใช้ยาฆ่าแมลงฉีดแล้ว

จากนั้นมาต้องใช้ยาที่แรงขึ้น
เอาโซดาไฟใส่น้ำสาดลงไป
คืออยากจะไล่มันขึ้นมาจะได้จับง่ายหน่อยทำ

ไม่สนใจได้ไงคราวนี้ต้องระเบิดท่อ
ของเขาหลบหน่อยหลบหน่อย ขอดูพุงชัดๆหน่อยโอ้โหเพราะเขาไม่ได้ ส่วนกลางอะท้องใหญ่มาก
กินเป็ดน้อยเข้าไปเขาซัดเป็ดเทศเข้าไป
เออเรียบร้อยเลยฮะทีเดียวเนี่ยจากปากของเขา
รุดเดียวไปถึงกลางลำตัวพอดี
และท้ายที่สุดก็เอามาได้นะเป็นชั่วโมงนะฮะ
เป็นชั่วโมงกว่าจึงจะสามารถจับไอ้เจ้าเหลือมสี่เมตรตัวนี้มาได้

ของกลางเนี่ยคืนมันไปไม่ต้องไปดึงมันออกจากปากมันหรอก
แต่เว้นแต่มันจะตกใจขย่อนออกมาเองฮะ
บ้านเลขที่ สามร้อยหกสิบเก้าทับหนึ่งสองเก้าหมู่หกตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
บ้านนี้เลี้ยงเป็ดไม่ได้เลี้ยงงู
แต่อยู่ดีเจ้างูมาจากไหนไม่รู้
ทำไมจะไม่รู้ข้างหลังเป็นเป็น อ๋อเป็นป่าก็ปล่อยข้างหลังนั่นแหละคืนสู่ ค่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่ แต่มันไม่ได้มาเลื้อยมาตามถนนนะ เออมันมาตามท่อ แล้วพอจับได้คุณรสลินคุณเก่งมาก คุณต้องไปเป็นนักจับงู
เพราะคุณรู้ทุกอย่างเลยเจ้าหน้าที่ยังไม่ทันบอกเลยว่าคืนสู่ธรรมชาติ
อยู่ไหนครับเลยไปหลังคาเขียวๆข้างหลังนั้น ตรงนั้นอะคืนสู่ป่า มาใหม่ถ้าเป็นอย่างนั้นอะ นิดเดียว ค่ะ